ช่างซ่อมรถช็อกตาค้าง
เปิดเก๋งเก่าพบศพอืด
คุณผู้ชมพนักงานอู่คนนี้นะ
เหม็นอะไรวะเหม็นอะไรวะหนูมั้งหมามั้งที่ตาย

เดินตามกลิ่นไปไปเปิดประตูคุณผู้ชมฮะ
ศพขึ้นอืดหนอนยั่วเยี่ยแล้วขออภัย

ไปอยู่ได้ยังไงอะ มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ นี่ครับในรถเก๋งสีดำที่จอดอยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง นั่นน่ะสิเออ
ริมถนนเกษตรนวมินนะในรถพบศพผู้ชายนั่งอยู่เบาะซ้ายข้างคนขับ
เสื้อยืดสีดำกางเกงสีดำคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสี่วัน
คิดดูสภาพศพจะเป็นยังไงแต่ร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะ
ไม่พบหลักฐานว่าเป็นใครมาจากไหนเจ้าหน้าที่จึงส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจครับ
ทีมข่าวส่งคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
ไปที่รถเก๋งคันนั้นจอดอยู่ที่เดิมยังมิ้นอยู่เลยนะ
เบาะจุดที่ผู้เสียชีวิตนั่งน่ะอย่างที่บอกครับมีหนอนไต
นายรัตนาชัยพรมทาอายุยี่สิบสามปีคนที่พบศพคนแรกเล่าบอกว่า
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาคนในอู่ซ่อมรถ เห็นผู้เสียชีวิต
มีคนเห็นเหรอมีคนเห็นครับ
ขอน้ำกินแล้วก็ไปนั่งอยู่ในอู่น่ะ
ที่อยู่ใกล้กันซึ่งอู่นั้นมันปิดกิจการไปแล้ว
เหลือเพียงรถและอุปกรณ์บางส่วนเท่านั้น
ตอนกลางคืนก็มีคนได้ยินเสียงคล้ายคนปิดประตูรถก็คิดว่า
เฮ้ยเจ้าของอู่เขาคงมาดูรถเขาแหละที่จอดทิ้งเอาไว้รอซ่อม
ไม่ได้เอกใจอะไรจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นผู้เสียชีวิตอีกเลย
คิดว่าโอ๊ยสงสัยไปไกลแล้วไปที่อื่นแล้วโอ้ยนี่ฮะศพ
กระทั่งได้กลิ่นเหม็นเหม็นเหม็นมาจากไหนอะ
ก็เดินตามกลิ่นไปเหม็นมาจากรถเนี่ยตอนแรกก็คิดอย่างที่บอก
ว่า หมาตายแล้วมั้งหนูตายแล้วมั้ง
แต่ทำไมกลิ่นมันตลบจังอะ ก็เดินไปดูศพครับ
ศพเนี่ยฮะที่ห่ออยู่เนี่ย ส่วนที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน
คงจะเปิดประตูขึ้นไปนั่ง แล้วอาจจะ โรคประจำตัวหรือเปล่า
หรือว่าอะไรก็ตามแต่แหละแต่เขาเสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันไม่มีใครสนใจเพราะอะไร
เพราะจอดรอซ่อมมานานกว่าสามเดือนแล้วครับ